ข่าวแรกของค่ำคืนนี้ไปเริ่มดูที่เรื่องของอุบัติเหตุกันก่อนครับ
ไปที่ปฐุมธานีรถสิบล้อครับกำลังลงสะพานข้ามครอง
แต่ว่าเกิดเบรกแตกครับไปชนกับรถยนต์คันหน้า
แล้วก็ไปชนกับรั้วของหอพักจนเสียหายติดตามพร้อมกับเหตุการณ์อื่นๆครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถบรรทุกข้ามคลองแล้วชนท้ายรถยนต์คันหน้า
ก่อนจะพุ่งเข้าไปในหอพักแห่งหนึ่งแล้วชนกับรั้วของหอพักได้รับความเสียหาย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณถนนเลียบคลองหนึ่งในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดตะบนคลองหนึ่ง
อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ที่เกิดเหตุพบรถบรรทุกสิบล้อชนกับรั้ว
คนขับรถบรรทุกให้ปากคำกับตำรวจว่า ขับรถมาจากหทัยราชและกำลังขับไปอู่ซ่อมรถ
ใกล้กับจุดเกิดเหตุแต่ขณะขับลงสะพานข้ามคลองรถเกิดเบรกแตก
จึงชนกับรถคันหน้าแล้วพุ่งเข้าไปชนกับรั้วของหอพักเพราะดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ส่วนที่จังหวัดนครนายกเกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนรถจักรยานยนต์
บนถนนหน้าวัดเขาหัวนาในพื้นที่หมู่สี่ตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนา
ทำให้นายเชษฐาบัวเผื่อนอายุสิบหกปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตคาที่มีบาดแผลเต็มตัว
ครอบครัวเดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุทรุดลงร้องไห้ปานจะขาดใจ
นายทองอยู่อุดหนุนอายุห้าสิบเก้าปีคนขับรถกระบะระบุว่า
ก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถมุ่งหน้าเข้าอำเภอบ้านนา
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีรถกระบะอีกคันเบรกกระทันหัน
จึงหักรถออกเลนขวาเป็นจังหวะเดียวกับที่ผู้ตายขี่สวนมา

ที่ลุงมาลุงมายังไงอะครับทีแรก ครับ กำลังจะมุ่งหน้าไปทางไหน ก็ขับมานี่แหละ เลนนี้แหละ จะไปบ้านนาจะไปซื้อของกิน เออแต่ที่ไม่มีรถปิกอัพคันหนึ่งไปตรงนี้ ครับ
ครับ แต่นี่ลุงก็หักขึ้นมาเห็นรอยแล้วไหม หักหลบหลบมันนี่แต่น้องอะมันก็มาไว้ ครับ ครับ น้องมาจากทางไหน
ตำรวจสพบ้านนาคุมตัวนายทองอยู่คนขับรถกระบะไปสอบปากคำ

ที่จังหวัดชายภูมิเกิดอุบัติเหตุรถโฟล์คลิฟต์เสียหลักตกข้างทาง
ถนนสายชัยภูมิบัวใหญ่ในพื้นที่ตำบลลาดใหญ่อำเภอเมืองชัยภูมิ
แล้วทับนายสันติพงศ์พันโสพลอายุ สามสิบห้า ปี คนขับเสียชีวิต
แม่ของผู้ตายเดินทางมาพบศพลูกชายก็แทบเป็นลมล้มทั้งยืน
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายสันติพงศ์ทำงานที่ร้านขายวัสดุก่อสร้าง
ขับรถโฟล์คลิฟต์ไปเติมน้ำมันแต่ขับไม่ค่อยชำนาญ
คาดว่าพอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเสียหลักตกข้างทางถูกรถทับเสียชีวิต
ปิดท้ายที่จังหวัดแพร่เกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักชนเสาไฟฟ้า
ริมถนนยนตรกิจโกศล ปากทางเข้าตลาดน้ำทองตำบลในเวียงอำเภอเมืองแพร่
ทำให้รถพังยับเยินทั้งคันภายในรถพบคนขับได้รับบาดเจ็บสาหัส
หญิงสาวที่นั่งมาด้วยเสียชีวิตกู้ภัยจึงใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือ
ก่อนเกิดเหตุรถคันนี้กำลังเดินทางกลับบ้านที่อำเภอสูงเม่นด้วยความเร็ว
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุเสียหลักชนเสาไฟฟ้าข้างถนนอย่างจัง